คนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปที่บ้านของผู้หญิงคนหนึ่งฮะ
หลังจากนั้นสิ่งที่คนร้ายทำก็คือเอาค้อนปอนเนี่ย ทุบหัว
ทำให้ผู้หญิงคนนั้นตายในบ้านของเธอ
ตรวจสอบแล้วพบว่าทรัพย์สินเป็นเงินสด
หายไปประมาณ หนึ่งหมื่น บาทด้วยกัน
ตำรวจสพเคียนซาในพื้นที่สุราธานีพร้อมกับเจ้าหน้าที่
เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุคือบริเวณนี้ครับ
หลังรับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตภายในบ้านพักหลังหนึ่ง
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียว รายล้อมไปด้วยสวนปาล์มครับ
ภายในบ้านข้างเตียงนอนพบศพนางสะอ้าน
หรือว่านางมุ้ยอายุห้าสิบเจ็ดปี นั่งเสียชีวิตอยู่
แล้วมีร่องรอยคล้ายกับถูกทุบด้วยค้อนปอน
ผมขอไม่ลงรายละเอียดสภาพศพก็แล้วกันนะฮะ

ภายในบ้านเนี่ยมีร่องรอยการรื้อค้นข้าวของกระจัดกระจายครับ
เจอค้อนปอนเปื้อนเลือดครับเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทรัพย์สินของผู้ตายเป็นเงินสดประมาณ หนึ่งหมื่น บาทสูญหายไป
แม่ผู้ตายชื่อว่าคุณยายเคลือบอายุ แปดสิบหก ปี บอกว่าปกติที่บ้านเนี่ยอยู่กัน สาม คน
ลูกสาวที่เสียชีวิตนั้นเธออยู่ที่บ้านหลังนี้
พร้อมกับสามีแล้วก็ผู้เป็นแม่
ช่วงสายประมาณสิบโมงครับวันก่อนออกไปร่วมงานศพหลานที่ถูกรถชนตาย
แล้วพอช่วงเย็นเนี่ยหลานที่เป็นใบ้ เข้ามาที่บ้านแล้วมาเจอศพ
น้องสาวของผู้ตายครับชื่อว่านางสาวอุบลบอกว่าช่วงเย็นประมาณสักหกโมงเย็น
หลานคนที่มาเจอศพแล้วเขาเป็นใบ้พูดไม่ได้เนี่ยเอาอาหารมาให้แล้วพบว่า
อ้าว เสียชีวิตแล้วก็เลยรีบไปบอกทุกคนให้เข้ามา
แล้วก็พบว่าบ้านถูกลื้อข้าวของกระจัดกระจายครับ
ตำรวจสภเคียนซา แล้วก็ตำรวจชุดสืบของสุราษฎร์ธานีกำลังตามตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำนะครับ
ส่วนศพของนางสะอ้านนั้นส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง

ไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปครับ